หลายคนก็เห็นมีวันกุวันเกิดอวยพรผมผมบอกว่าวันเกิดผมอีกอันคือวันยี่สิบสองพฤษภา วันเกิดคสช นะ
วันนี้วันเกิดหลายวันเกิดวันนี้มันเกิดปานินอีกห้าสิบปี นะนั้น
ผมอยากให้เป็นวันเกิดผมขออย่างเดียวของขวัญผมไม่ต้องการอะไรเลย
คงยั่งยืนนะครับมั่นคงยั่งยืน เห็นว่ามีการเพิ่มมาตรการในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ คือมันมาตรการอยู่แล้วนะจ๊ะเพียงแต่ว่าเราขอความร่วมมือให้มากขึ้น
เพราะยิ่งในเรื่องของการแจ้งข้อมูลข่าวสารซึ่งที่ผ่านมาก็แจ้งอะนะ
แต่ผมอยากให้มันแจ้งให้เป็นเรื่องเป็นราวให้มันเป็นเรื่องเป็นราวจริง
ก็คือว่าเราต้องทำลาย กระบวนการต่างให้ได้โดยเร็วนะครับ
เพราะมันมีผลกระทบทั้งสิ้นการค้าการลงทุนความปลอดภัย
ชื่อเสียงประเทศต่างเยอะแยะหมดมันต้องทำลายเครือข่ายให้ได้ด้วยกฎหมายนะ
ไม่ใช่ด้วยใช้กำลังนอกแบบเบิบนะไม่ใช่ทำไม่ได้ ใช้กฎหมาย
เพราะวันนี้เราเรามองว่าทุกคนคือคือคนไทยนะไทยมุสลิม
เพราะฉะนั้นก็ต้อง อยู่ภายใต้กฎหมายนะครับ

เขาเป็นผู้ก่อเหตุรุนแรงอาชญากรรม
เดือดร้อนทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมมันจะสร้างความขัดแย้งไปเรื่อยๆไม่ได้แล้ว
ผมก็บอกว่าหกเดือนเนี่ยเอาดูได้ไหมร่วมมือกันได้ไหม
ทำไงมันจะไม่เกิดขึ้นอีกทำไงมันจะร่วมมือได้ทำไงจะทำลายเครือข่ายได้
วันนี้ต้องระมัดระวังเครือข่ายทางการเมืองขยับกันอีกแล้วนะ
ผมก็ได้ข้อมูลพร้อมควรนะพอมีคนพูดตรงนี้ทางโน้นก็เกิดขึ้น
เนี่ยมันความเชื่อมโยงแต่ผมไม่ไปเก่า
ใครเสียหายนะใครพูดก็รับผิดชอบกันเอาไป
ผมก็ให้ติดตามทั้งหมดนั่นแหละทั้งใครพูดใครรับต่อ
ถ้ามันใช่ก็ต้องโดนเนินคดีนะ
เพราะว่าไม่ได้ชีวิตคนไม่ได้มันจะเกิดระเบิดครั้งหนึ่งไม่มีคนตาย
มันก็ระเบิดอะ ผมไม่ต้องการให้มันเกิดทักอย่างอะ
แล้วมันจะได้ไปพัฒนาให้คนใต้เนี่ยเขามีอยู่อย่างนี้
ยางเยิงอยู่นั่นแหละนะปาล์ม
เหมือนเดิมมากี่สิบปีมาแล้วล่ะ นะ

ถ้าใครที่สามารถที่จะแจ้งแจ้งข่าวที่มันนำสู่การบัตรให้ได้
ต้องดูแลเขาพิทักษ์คุ้มครองพยานอะไรกันหรือเปล่าไปดูสินะ
ให้เขาไม่เกิดอันตรายนะครับส่งเอกสารมาได้ตลอดนะ
เขียนจดหมายมาถึงผมก็ได้ แล้วผมจะได้ตรวจสอบได้

ก็ขยับก็ขยับกันมาเป็นระยะนะ
ก็คือมันก็มีทุกที่แหละจริงๆแล้วมีทุกจังหวัด
มันก็ขยับมาอยู่ใต้ดินก็ไม่รู้อะ ไม่รู้ไง
ก็จะเพื่อไม่ให้มันไปได้
ประเทศไปไม่ได้แหละ

ผมถามไปแล้วคนทั้งประเทศจะยอมป่ะ
ถ้ายอมก็โอเคก็รับชะตากรรมกันไป

แต่ผมก็มีข้อมูลของผมนะ
ก็ไม่ได้ไปว่าไปอะไรไปเขียนให้มันทะเลาะเบาะแว้งไปอีกผมเพิ่งจะพูดให้ฟัง
เมื่อใดก็ตามเนี่ยเมื่อประเทศชาติมันไม่สงบเมื่อประชาชนไม่ไม่ร่วมมือกันไม่รักกันไม่สามัคคีกัน
มันก็ย่อมเป็นที่แน่นอนว่าสิ่งที่มันไม่ดีก็จะเข้ามาสู่ประชาชนสู่บ้านเมืองของเรา
ไม่ว่าจะอะไรแล้วแต่ละที่มันเป็นความไม่ดีนะ ต้องกลับมานะครับคนไทยต้องกลับมารักกันให้ได้มาก
อย่าให้ใครมายุแยงตะแคงรั่ว นะ คืออย่าไปให้ให้ความสำคัญกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง
สนใจว่ารัฐบาลทำอะไรอยู่หรือเปล่ากำลังทำดีอยู่หรือเปล่าหรืออะไรที่ไม่ดีก็บอกผมมา
แล้วจะมาได้ยังไงผมไม่เชิญเพราะเขาเป็นคนทำรัฐมนูล
ผมก็จะต้องแก้ไขโดยสี่ของผมที่เป็นผู้ปฏิบัติอยู่เวลานี้
ก็เป็นหารือไม่ใช่ผมสั่งคนเดียว ก็สี่ห้าประเด็นก็
ไปตามนั้นอะ ก็เดี๋ยวเขาก็พูดเองอะเรื่องสวเรื่องต่างๆนี้นะก็เป็นมตินะเดี๋ยว พูดเลยเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นไง ไม่ ทำไมถึงจะต้องมีข้อเสนอนี้เพิ่มเติมขณะที่ทั้งที่ครมเองก็เคยเสนอไปแล้วค่ะ
คนละเรื่องมั้งอันนั้นเขาเรื่องมติ แก้ไขร่างรัฐธรรมนูญชั่วคราว
อันนี้เขารับร่างธรรมนูญฉบับถาวรคนละอันกันนะ
อันนั้นเขาแก้ไขรัฐมนูญอะไรล่ะ รัฐมนูญชั่วคราวอะ
จะแก้อะไรเพื่อให้เกิดการทำประชามติ ไม่ใช่เหรอเธอมาปนกันเนี่ย
อันนี้เรื่องรัฐธรรมนูญ สิบหกข้อก็เป็นเรื่อง
อันหนึ่งก็คือแก้ในตรงนั้นด้วย อันหนึ่งบางส่วนก็เป็นเสนอไปพิจารณาเฉย
แต่อันนี้เป็นสิ่งที่ เป็นมติ มันทำไมล่ะมันสั่งกี่ทีก็ได้อะ
เข้าใจซะบ้างสิ เขาคงทำแหละ เขาต้อง

ก็ผมก็เขียนไปใหม่ ก็ทำ
จนกว่าจะพินาแหละ ใครแหละเป็นคนรับผิดชอบ ใคร กลทหรือผม
อะมาถามทำไมเรา เหตุผลให้บ้านเมืองมันมีความสุขความสงบไง
เธอไม่อยากได้หรือไงจ๊ะ เธออยากให้มันตีกันแบบเดิม

โถเธอยังแหมบุญระดมเอ้ย มันมีสภาสองสภาใช่ไหมจ๊ะ
เพราะฉะนั้นแก้ปัญหาที่ผ่านมาเธอก็รู้ว่าสองสภามันเป็นยังไงอยู่
สองผ่านมันก็คอยตามไปเรื่อยเพราะมาจากการเลือกตั้งทั้งคู่
เพราะฉะนั้นเสนออะไรข้างบนมันก็ผ่านหมด
อันนี้ถ้าเรามีสักสภาหนึ่งที่จะมีความเห็นชอบร่วมกันว่า มีมติว่า

แล้วจากนั้นก็ไปสู่กระบวนการแก้ปัญหา
ภา ผมไม่ได้เขียนให้สวเนี่ยเขาไม่หรือต้องการให้สวมีอำนาจปลดใครสักคนเนี่ย
ทำไมอำนาจรัฐสภามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่เขาไม่ทำกันไงแล้ว
มันต้องหาคนเข้าไปทำก็เท่านี้เอง
เขาคงไม่ไปทำอะไรเสียหายหรอกมั้งไปสืบทอดอำนาจอะไรอะ
อำนาจอะไรผมอยากรู้ พูดกันอยู่ได้อำนาจนี้
อำนาจโน้นแตกแยกคนนู้นคนนี้มันจะเขียนไปทำไม

คุณก็จะให้ผมไปบังคับอย่างนี้ คิดเอาเองกทคิดเป็นอะ
เขาว่าควรจะทำไง สิ่งที่คุณจะต้อง
หรือเปล่า คือให้มีการทำติให้มีการเลือกตั้งให้ทำรัฐธรรมนูญ
ผมสืบทอดอำนาจตรงไหนไอ้แค่เพียงแค่ว่าขอให้มีวิธีการกลไก
เพื่อจะดูแลคนหกสิบกว่าล้านคนเนี่ย ไม่กลับมาที่เดิมเนี่ย
ผิดตรงไหน มีวิธีการที่ดีกว่านี้ไหมเสนอมาสิ
มีไหมอะเสนอมาเธอเสนอมาดิที่มันดีกว่าตรงเนี้ยที่ฉันไม่ตรงกับที่ฉันพูดเนี่ย
มีวิธีไหนอีก ถ้าคิดไม่ออกอย่าเพิ่งมาถามผม ผมคิดออกได้แค่เนี้ย
ถ้าคุณฉลาดกว่าผมคุณก็บอกมา แต่ถ้าคุณจะใช้ประชาธิปไตยแบบเดิม ผมไม่ยอม
เพราะผมชีวิตผม ชีวิตประชาชนอีกหกสิบกว่าล้าน ไอ้ผมนี่มันคนเดียวไม่เป็นไรหรอก
นึกถึงคนอื่นเขาบ้างสิ จะเถียงกันอยู่ได้ประชาธิปไตยอะไรกันเลอะเทอะไปหมดอะ
ไอ้ที่ผมให้วันนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตยเหรอเลือกตั้งไงอยากเลือกตั้งก็ให้แล้วไง
ทุกประเทศเขาก็พูดแค่นี้มีแต่ประเทศไทยเนี่ยต้องเลือกตั้งอย่างนี้ต้องประเทศอื่นเขาถามผมนะเขาถามว่าอยู่เลือกตั้งเมื่อไหร่ จะ
ก็ไม่มีใครไปก้าวก่ายประเทศโน้นประเทศนี้เหมือนไอ้บางคนไปพูดต่างประเทศแล้วด่าประเทศตัวเองเนี่ย ถ้าไม่

ประชาธิปไตยคืออะไรวันนี้เราต้องการอะไร
ต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศหรือเปล่าปฏิรูปหรือไม่